คุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ

แล้วมันจะมีสักกี่เรื่องที่ทำให้เพื่อนรักถึงขั้นต้องโกรธกัน

คือข่าวต่อไปนี้นะ

ที่นครปฐมนะครับเพื่อนรักเลี้ยงกุ้งอยู่ด้วยกัน
เนี่ยนะครับจ่อยิงเผาขนเพื่อนอีกคน

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต

ศูนย์สอง หมู่หนึ่งตะบนดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐม
จึงรีบไปตรวจสอบครับในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นชั้นล่าง
เปิดโล่งเป็นใต้ถุนสูงนะครับบริเวณเปรยวนตะข่ายที่ผูกไว้ใต้ถุนบ้านเนี่ย
พบร่างนายนัทพงศ์มณีโชธอายุสามสิบปีมีอาชีพเลี้ยงกุ้งครับ
สภาพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในเปลจากการตรวจสอบบาดแผลพบว่าถูกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงเข้าที่หัวไหล่สามนัดท้ายทอยหนึ่งนัดเฉียวนิ้วมือซ้ายอีกหนึ่งนัดครับ
ที่พื้นเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ห้าปลอกใกล้กันมีโต๊ะตั้งวงดื่มสังสรรค์อยู่
เข้ามาดื่มเบียร์ที่บ้านในโบนามสมมุตินะ
ซึ่งปกติแล้วก็ดื่มกินกันอยู่ประจำเนี่ย เจ็ดแปด คน
เพราะว่าเป็นกลุ่มเพื่อนกันที่เลี้ยงกุ้งด้วยกัน
ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมไปดูย้อนหลังภูมิหลังสักนิดหนึ่ง
คือในโบกับนายนัทพงศ์เนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกัน
คบกันเลิกกันคบกันเลิกกันอยู่หลายครั้งหลายหน
แต่หลังในโบเข้าใจผิด
คิดว่านายนัทพงศ์มาแอบชอบแฟนสาวของนายโบ
ซึ่งนัทพงศ์เนี่ยเดี๋ยวตอนหลังจะเฉลยว่าเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะ
คาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีปากเสียงกันครับ

นายโบชักปืนยิงนายนัทพงศ์แบบเผาขนนายนัทพงศ์เนี่ย
นอนเล่นอยู่บนเปรย์เสียชีวิตเลย
แล้วจากนั้นเนี่ยนายโบก็ขับรถกระบะป้ายแดงหลบหนีไป
นางสาวอุสากล่องเงินอายุยี่สิบเก้าปีที่ผมเฉลยไปเมื่อสักครู่
บอกว่าเป็นแฟนสาวของผู้ตายก็คือนายนัทพงศ
เปิดเผยว่าคบหากับนายนัทพงศ์มาสี่ปีกว่าแล้ว
แล้วสิบตุลาคมอีกไม่กี่วันสัก สามสี่ วันที่จะถึงเนี่ยครับ
จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายนัทพงศ์
ไม่ คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ ค่ะ
ขณะไปดูศพเนี่ยนะตัวแฟนสาวร้องไห้ปริ่มว่าจะ
ขาดใจเช่นเดียวกับแม่ของแฟนนุ่ม
ก็ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปเลยครับ
หลังสอบปากคำในที่เกิดเหตุนะครับตำรวจ
จะนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานนะครับอย่างที่น้องก๊อฟบอกไปตอนต้น
เพื่อนรักอาจจะหักเหลี่ยมโหดก็เลยหึงหวง

บางทีรักมากมันก็คิดเยอะคิดมากแค้นมากอะไรแบบนี้ฮะ